ทัวร์นาเมนต์สำคัญของทัพช้างศึกไทย
จารึกประวัติศาสตร์ฟาดแข้งสามทีมชั้นนำ
บูกีนาฟาโซ ยอดทีมจากกาลทวีป
ดีกรีอันดับสามศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติแอฟริกา
เบลารุสคู่ต่อกรสุดท้าทายจากยุโรป
และเกาหลีเหนือโสมแดงจอมฟิตยกทัพฟูลทีม
แข้งปะทะแข้งแท็กติกดวลแท็กติก

สดจากสนามราชมังคลากีฬาสถาน
ในวันที่ สิบสี่ และ สิบหก กรกฎาคมนี้
ร่วมสืบสานตำนานแชมป์คิงส์คัพโดย